ผู้ชายเขาไม่ค่อยมั่นใจหรอก
ว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะดูพระเองจริงไหม
ซื้อจริงหรือเปล่า ดูเองหรือเปล่า มีปัญญาซื้อหรือเปล่า
นี่แหละคือประโยคที่เราเจ็บปวดเสียใจนะร้องไห้เลยกับเพียงประโยคนั้น
ที่ดูถูกเราเป็นในๆว่าเหมือนเรามีปัญญาเล่นหาได้แค่พระหลักพัน
ไม่หยิบพระให้ดูยังมีเลยนะคะโดนเยอะมาก
ต้องขออนุญาตเท้าความก่อนเลยนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเซียนพระ
ใช้คำว่าเซียนยุคเก่าเลย เป็นกรรมการหลวงปู่โต๊ะนะคะ
ตั้งแต่สมัย ดายังไม่เกิดและด้วยความที่เราก็ตกใจ
ภาพในวัยเด็กของเราห้อยปกมะขามหลวงปู่โต๊ะ
คุณพ่อให้เราห้อยตั้งแต่แรกเกิดเลยถือว่าเราก็คุกคีกับคุณพ่อ
คุณพ่อก็ให้เราไปเฝ้าตู้บ้างในช่วงระยะเวลาปิดเทอม
จ้างเราเฝ้าร้านเฝ้าตู้อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่จุดเปลี่ยนจริงๆก่อนที่ดาจะมาเริ่มเล่นพระเครื่อง
ช่วงที่ดาขายของเครื่องสำอางอยู่ตลาดนัดนะคะ
ช่วงนั้นก็เรียนไปด้วยขายของตลาดนัดไปด้วย
ขายเครื่องสำอาง ขายกระเป๋า
แล้วพอเรียนจบคุณพ่อเลยบอกว่าให้เราลองมาศึกษาพระไหม
เพราะถ้าเราไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
เงินเดือนหมื่นห้าหมื่นเจ็ด ไม่เหลือพอให้พ่อให้แม่แน่นอน
คุณพ่อเป็นคนพูดทำให้เราเปลี่ยนความคิดและมองถึงอนาคตมากยิ่งขึ้น
คุณพ่อไม่ได้พูดว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำงานรายเดือนไม่ดี
แต่คุณพ่อบอกว่าในเมื่อคุณพ่อมีวิชาความรู้
เหมือนเราได้เฉลยข้อสอบ อยากให้ดาลองเปิดใจและเข้ามาศึกษาดู
นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่ก้าวเข้ามาสู่วงการพระ
ตอนนั้นน่ะด้วยเราเป็นนักเรียนจบใหม่นักศึกษาจบใหม่ ยี่สิบเอ็ด
เข้ามาอยู่ในวงการพระเนี่ยดาบอกเลยว่ายากมาก
และยุคไม่ได้เปิดกว้างโลกไม่ได้เปิดทันสมัยเหมือนปัจจุบันนะ
สมมุติตอนนั้นเราจะไปเอาดีทางเครื่องสำอางก็ก็น่าจะพอได้นะ
เพราะเราก็ทำมาส่งตัวเองเรียนจนจบ
แต่เราเลือกที่ลองลองลองเป็นพระเครื่อง
และตัวดาเองดามองว่าท้าทายอะในยุคสมัยก่อนการหาพระของดาก็
จะไปเดินตามงานประกวดตีสามตีสี่นี่ต้องถึงนะ
และไปเดินสนามเช้าอย่างสายใต้ใหม่ตีห้าต้องถึง
ไปเดินพันทิพย์งามวงวานสิบโมงประตูเปิดเราต้องรีบรีบผุดเข้าไปเลย
ถ้าเราช้าเราไม่ได้เลยนะ
และด้วยความที่เรา ยังตัวเล็กมากๆอะความขยันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
เราไปไปเราไปยืนรอเปิดห้างเลยสมัยก่อน
ดาเริ่มจากเงินทุนนะคะ เพียงแสนกว่าบาท เท่านั้นจากการขายเครื่องสำอางนั่นแหละ
เงินทุนแสนกว่าบาทค่อยๆเล่นพระหลักร้อยหลักพันในยุคนั้น
แรกๆเพื่อนๆก็ตลกนะก็ขำนะว่าเออเราทำไมถึงมาเล่นพระมาชอบพระเครื่อง
แต่พอยิ่งทำยิ่งชอบค่ะ ยิ่งทำยิ่งสนุก
ดาให้ระยะเวลาตัวเองสามเดือน
ถ้าดาไม่ชอบไม่ใช่ก็จะไปทำงานประจำค่ะ
ก็ตั้งแต่นั้น สาม เดือนนั้นจนถึงวันนี้ก็ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราเขินอะ ผู้ชายทั้งนั้นเลย
วงการพระมีแต่ผู้ชายเขินเวลาที่เขาเห็นเราเป็นผู้หญิง
หรือซื้อจริงหรือเปล่า

ถ้าจะเป็นประโยคที่ดาฝังใจเลยนะคะ
จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ดาจะพูดบ่อยมาก

ก็คือ เราไปเดินงานประกวดงานหนึ่ง
มีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งแนะนำให้พี่อีกท่านหนึ่ง
ว่าเนี่ยน้องดาไงน้องดา ดี เอ็ม
น้องดาดีเอ็มที่เล่นพระย่อยๆน่ะเหรอ
ที่ดูถูกเราเป็นในๆว่า
เหมือนเรามีปัญญาเล่นหาได้แค่พระหลักพัน
เสียใจนะร้องไห้เลยกับเพียงประโยคนั้น
อุปสรรคก็คือเป็นการโดนไม่ยอมรับดีกว่า
เพราะว่าผู้ชายเขาไม่ค่อยมั่นใจหรอก
ว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะดูพระเองจริงไหม
ดูเป็นจริงหรือเปล่าเฮ้ยมีแฟนเล่นหรือเปล่า

และบางคนก็เปิดพระในราคาที่ไม่อยากขายก็มี
ไม่หยิบพระให้ดูยังมีเลยนะคะ
เหมือนแบบ โอ้ยดาไม่ซื้อหรอกซื้อไม่ไหว
มีแบบหลายรูปแบบมาก
หลายรูปแบบมากค่ะ หลายรูปแบบมาก
แต่พอเราวางตัวแล้วเราอยู่ในจุดเนี้ย
พี่ๆทุกคนในวงการพระน่ารักหมดนะ
แต่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
คนส่วนใหญ่จะมองว่าวงการพระเนี่ย

ถามว่าพระเก๊องค์แรกก็ต้องเริ่มจากว่าดาไปเดินงานประกวด
การไปงานประกวดในยุคสมัยก่อนเนี่ย

แล้วก็ถือไฟฉายกันคนละอัน

ด้วยความที่ตอนนั้นเราก็มือใหม่
ซื้อปิดตารุ่นหนึ่งปิดตานัทนะ
ความที่ด้านหลังเขามีจุดดูต้องมีรอยขยักขึ้นไป
นิดนึงตรงยันตรงกลาง

พอเราซื้อได้หลาย ๆ องค์สิบกว่าองค์
แล้วพอเรากลับมาเช็คที่บ้านเท่านั้นแหละ

จากที่คุณลุงพูดพูดเป่าหูเราบอก
แท้แน่นอนรับจากมือหลวงปู่งั้นงี้
สุดท้ายแล้ววงการพระสอนให้รู้ว่า
ใช้ตาดูค่ะ อย่าใช้หูฟัง

น่าจะนัทนะใน สิบ ปีก่อนได้

ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน เจ็บนะ
เพราะตอนนั้นน่ะเรากำไรองค์หนึ่งสามร้อยเจ็ดร้อยเองอะ

พระแพงมากเพราะเราเงินทุนน้อย
พอเราโดนปุ๊บเงินทุนเราหายไปเลย

ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้
หลงเชื่อหรือดูยังไม่เป็น

จึงทำให้โดนพระซ่อมได้ไม่ยากเลย
ดาก็เลยอยากจะฝากคนที่เข้ามาเล่นว่า
แท้เก๊ไม่ยากดูตรงอุดซ่อมดีกว่าค่ะ
วันแรกที่ย้อนกลับไปดูคลิปดาได้เลยนะ

ไปถ่ายหลวงปู่ที่วัดประดู่ฉิมพีด้วยซ้ำ

ดาน่าจะเป็นผู้หญิงแรกๆเลยมั้ง

สมัยก่อนเราก็จะเซลฟี่เลย
มอเตอร์ไซค์ไปเช่าพระไม่มีตากล้องไม่มีอะไรใช้มือถือเนี่ยแหละค่ะ
การที่ทาทำแบบนั้นเนี่ยทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นแล้ว
หนึ่งพิสูจน์ตัวเองเราซื้อเอง เราดูเองและเราตีราคาให้คุณจริงๆ
คือบ้านๆเลยค่ะ เรียวๆเลยในในวันนั้นนั่งมอไซค์ทุกอย่างคือเรียวมาก
เราจะพบเจอผู้หญิงได้เยอะที่ที่เข้ามาอยู่ในวงการพระใหม่
เพราะว่าไม่มีบูลลี่เหมือนสมัยก่อน
ดามองว่าไม่ว่าอาชีพพระหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถทำได้หมด
แต่บางทีดามองว่าตัวตัวผู้หญิงเองมากกว่าที่กลัวกลัวที่จะเริ่มต้น
ได้อยากจะฝากไว้เลยว่าลองลงมือทำค่ะ
ถ้าชอบทำเลย ทุกคนทำได้แน่นอน
ไดยังทำได้เลยในยุคที่ยากมากๆและยุคนี้โลกเปิดแล้วค่ะ
ไม่ว่าอาชีพไหนผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ไม่แพ้กันนะ
ถามว่าดาภาคภูมิใจในตัวเองไหมก็คงไม่เท่ากับที่ดาสามารถทำให้คุณพ่อ

ด้วยเราเป็นบ้านคนจีนอะ พ่อจะไม่ค่อยมาชมเราหรอก
แต่ด้วยเราเราเราพัฒนาตัวเองและค่อยๆเติบโตขึ้น
เพราะดามองว่าดาไม่ได้แข่งกับใครและดาไม่ได้อยากขึ้นเป็นที่หนึ่งที่สองที่สาม

ตรงจุดนี้เราภูมิใจในตัวเองอยู่แล้วแหละ
แต่สิ่งที่เราทำได้เราทำให้คุณพ่อภูมิใจมากกว่า
ดาใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะ
กว่าดาจะแยกออกมาเป็นดา ดี เอ็ม หลวงปู่โตทุกวันนี้
จนสุดท้ายเรามองว่าวันหนึ่งเราต้องเติบโตแล้ว
เราจะต้องเป็นเราไม่ใช่อยู่ในร่มเงานั้นว่า
เฮ้ยเป็นลูกของน้าแมวนะท่าพระจันทร์

ให้ทุกคนจดจำภายใต้แบรนด์ของเราเองค่ะ